กลายเป็นเซ็กซี่สตาร์ดาวค้างฟ้าไปเลย

ชุดนี้บอกเลยว่าเขาขายกันทั้งบ้านทั้งเมือง
นั้นฮอตมากพูดง่ายเที่ยวกลางคืนผู้หญิงใส่ชุดนี้แทบทั้งนั้นเลย
อะสาวเป้ยค่ะเมาส์มอยกับพี่แจ๊กกะรีนว่า
นึกถึงตัวเองตอนเต้นเพลงคนใจง่ายเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว

ไม่อยากจะนับเลยว่ามันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว
ความจริงแล้วเป้ยเป็นคนเต้นคล่อมจังหวะซ้อมนานมากกว่าจะได้จังหวะที่เห็น
คุณผู้ชมค่ะมันจะมีจังหวะคล่อมหน่อยแต่ใดคือน่ารัก
เหมือนพี่พลอยไงอุ๊ยแกล้งเต้นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่

จังหวะไม่ต้องเป็นไรแบบใช้ความน่ารักพอ
จนมาถึงปัจจุบันนี้อายุสี่สิบกว่าปีแล้ว
สาวเป้ยก็ยังมาเจอกับงานหินค่ะต้องเต้นเหมือนเดิม

นี่ชุดนี้โอมจงรวยต้องมาแล้วนะเทพสามตามาโดนใจ

ตอนถ่ายโฆษณากาแฟตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะดูซะก่อนเออ
ลีลาไม่ธรรมดาเป้ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
เบื้องหลังการถ่ายทำคือฮามากพี่ค่ะ
แต่พอออกหน้าจอแฟนชมไม่ขาดปาก
ทำไมทำไมเป้ยปานวาดเนี่ยสวยขนาดนี้แม่เอ้ย
บ้านเอาเงินซื้อหวยอะงวดนี้แม่หนูต้อง
เต้นโชว์หน่อยได้ไหมคะ ก็เต้นก็ผิดจังหวะตลอดนะ อะไร

ตำนานความเต้นคล่อมจังหวะ

ค่อยรอด กลายเป็นว่าลูกน่าจะเต้นดีกว่าแม่
ใช่ ดูคนอื่นเต้นดีกว่า
โอ้ยกี่ปีก็ดูแม่เต้นแหละน่ารักดี
คอมจังหวะอะไรก็แล้วแต่แต่พี่เป้ยสวยมาก
ส่วนเรื่องความสวยฉ่ำแบบคงกระพันชาตรีโอ้โห

เป้ยค่ะเผยความลับว่ามันก็มีอยู่วิธีการดูแลตัวเองนะล้วนเลย
ยิ่งพอรู้ว่าตัวเองนะย่างเข้าสู่หลักสี่
เออนะคะสู่สี่สิบปีแล้วต้องหันมารักษารูปร่างอะเนาะ
บอกว่าไม่ใช่เธอไม่เคยมีวันโซมนะ
อยู่บ้านเนี่ยก็โซเหมือนกันรับบทเป็นคุณแม่ลูกสองเนาะ
มันไม่สวยตลอดเวลาหรอกคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหบอกเลยจัดเต็มค่ะประโคมได้เลยช่างแต่งหน้า
เลิศเชิดเลยนะคะใส่จำนวนอายุไปเลยคุณผู้ชมค่ะ

ฉันให้สามสิบ อะเอาฉันให้สามสิบ

เราพูดคนละเรื่องเดียวกัน เออ
อายุให้แบบว่าเออสามสิบต้น
สวยนะคะแล้วก็นี่เลยแต่ว่าคะแนนความสวยร้อยเต็มเหมือนเชอรี่บอกเลยจ้ะ
ด้วยอายุของเรามันก็สี่สิบกว่าแล้วเนาะก็พยายามแบบว่าให้ ยังดูดีอยู่
เพราะด้วยความที่เรายังทำงานในวงการด้วย

เพียงแต่ว่าเราก็จะมีจังหวะที่เราต้องเลี้ยงลูกต้องเหนื่อย
ก็มีจังหวะโทรมบ้างแต่ว่าพอสุดท้ายเราก็ต้องมีเวลาให้ตัวเอง เออนะคะน้องน่ารักเนาะแต่อยู่บ้านแต่งตัวสวยมากไม่ได้นะลูกชายห่วง แต่งตัวสวยมาก แม่ไปไหนทำไมต้อง ใช่ ห่วงมาก